คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้นะคะที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
น้องสะพ้ายกับพี่สะพ้ายทะเลาะกัน
แล้วน้องสะพ้ายเนี่ยถึงขั้นไปคว้าประแจเนี่ยนะคะ
กระหน่ำตีใส่พี่สะพ้ายจนพี่สะพ้ายเสียชีวิตค่ะ
เท่านั้นไม่พอน้องสะพ้ายขโมยสร้อยคอทองคำ
หนักสองบาทของพี่สะพ้ายเอาไปขายแล้วก็หนีไปเลยนะคะ
สุดท้ายหนีไม่รอดโดนจับก็ต้องนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โอ้โหหวิดโดนรุมประชาทัณฑ์นะคะ อันนี้เป็น คนกลางคนกลางคือสามีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาผู้ต้องหาไปที่บ้านเห็นไหม บ้านเขาหรือว่าไงเดี๋ยวผมขอเอาเด็ก
เขามีลูกเขาอยู่นะ แต่มันไม่มีค่าประเทศไทยอะมึงกินแล้วมันไม่ซึ้งเลยไง อาศัยอยู่ประเทศนี้แต่มึงมาทำ
นี่นะคะจังหวะที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ตำรวจสพท่าใหม่จันทบุรีค่ะ
นำตัวนางสาววรนุษย์นพบุตรอายุสามสิบห้าปีนะคะ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาฆ่านางวิไลอาลัยอายุห้าสิบเก้าจนเสียชีวิตนะคะ
ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ผู้เสียชีวิตเป็นพี่สะพ้ายนะคะ
ตอนทำแผนก็อย่างที่เห็นว่ามันก็มีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อย
เพราะว่าทางญาติของผู้เสียชีวิตก็จะเข้ามาประชิดตัว

ตำรวจก็ต้องช่วยกันห้ามนะคะ
ก็จะมีเสียงคนตะโกนด่าสาบแช่งอะนะ
สาเหตุเนี่ยนะคะ ตัวผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าทะเลาะกัน
เรื่องกั้นเขตที่ดินบ้าน บ้านอยู่ติดกัน
ก็เลยลงมือเอาประแจตัดเหล็กฟาดใส่นางวิไล

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร่องน้ำสวนผลไม้
บ้านเลขที่ แปดสิบเจ็ดทับหนึ่ง ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี

เริ่มแรกก็คือตำรวจไปเจอนางวิไลนอนเสียชีวิตอยู่ที่ร่องน้ำที่สวนผลไม้
ไม่รู้สาเหตุว่าเสียชีวิตเพราะอะไร
แต่ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าเป็นคดีฆาตกรรม
ทางโรงพยาบาลชนะสูตรพลิกศพปรากฏว่าผู้เสียชีวิตมีแผลที่ศีรษะด้านหลัง

ก็เลยมีการสืบสวนสอบสวนขยายผลนะคะ
จนรู้ว่าโอ้โหนี่มันเป็นเหตุฆาตกรรมชัด
แล้วคนที่ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
คนที่ก่อเหตุก็คือนางสาววรนุษย์ที่มีศักดิ์เป็นน้องสะพ้ายอะค่ะ
วันนี้ก็เลยจับตัวแล้วก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ตัวผู้ต้องหารับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
อ้างว่าเป็นการบันดาลโทษะ
อ้างว่าถูกผู้เสียชีวิตด่าแล้วก็ทะเลาะกัน
เรื่องล้อมรั้วกั้นเขตแดนที่ดิน
ด้วยความโมโหกลับไปเอาประแจขนาดแบบใหญ่เลยอะ
แล้วก็เดินกลับมาคุยกับพี่สะพ้ายอีกทีหนึ่ง
กะว่าคุยอีกทีคงอารมณ์ดีขึ้นแต่อารมณ์ไม่ดีขึ้น

โอ้โหเท่านั้นแหละพี่สะพ้ายหันหลังยืนอยู่ที่ร่องน้ำ

เอาประแจเหล็กกระหน่ำตีเลยนะแล้วตีเข้าจุดสำคัญนะคะ
ตีเข้าหัวอย่างนี้คุณผู้ชมตีเข้าไทยทอยอย่างเงี้ย
จนเขาล้มลงนะคะเขาล้มลงแล้วยังไม่หยุดนะคะ
ล้มแล้วไม่หยุดตีซ้ำอีกตั้งหลายที
นางวิไลแน่นิ่งค่ะร่องน้ำอะค่ะ
ก่อเหตุเสร็จกลับบ้านเอาประแจไปเก็บที่เดิม
ทำเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ส่วนสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทของผู้เสียชีวิตที่หายไป
นางสาววรนุษย์ผู้ต้องหาบอกว่าตอนก่อเหตุเนี่ยนะ
ไม่รู้ว่าสร้อยคอขาดกระเด็นตอนไหน
ก่อเหตุเสร็จก็เลยเอาสร้อยคอทองคำไปขายที่ร้านทองในตัวเมืองจันทบุรี
เอาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวแล้วอยู่บ้านตามปกติ
ดูสิคะบอกว่าตอนตีเข้าไปไม่รู้ว่าสร้อยคอของผู้ตายเนี่ยกระเด็นขาดตอนไหน
อ้างว่ามันกระเด็นเข้ามาอยู่ในเสื้อที่เธอใส่อยู่

ตำรวจก็เลยตามตัวนะคะจับตัวได้นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
นำตัวไปดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อค่ะ

แต่ว่าหลังก่อเหตุคุณยังมาใช้ชีวิตตามปกติ
ใช่ค่ะแล้วคุณทะเลาะกับเขาเดินกลับไปเอาประแจ
แล้วเดินกลับมากระหน่ำตีเขาแบบนี้